การที่จะเล่าต่อไปเนี่ยมันทำให้ชุดคำถามเกิดขึ้นคือ
บ้านเมืองมีคือมีแปรป่ะ เหตุการณ์สิบรุมหนึ่งค่ะ นั่น
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าหนึ่งคนที่ถูกรุมเนี่ยทำไมถึงรอดมาได้
แกล้งตายไงเขาบอกว่าถ้าสู้คนตายไปแล้วนะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ ไอ้หนุ่มโรงงานไหมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหตุการณ์หนุ่มโรงงานนะคะ
แล้วทำงานอยู่ที่โรงงานเดียวกันดูก่อนนะคะ
อันนี้คลิปกล้องวงจรปิดต้นเรื่องแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ
นี่เห็นไหมลงมาแล้วนี่ถีบค่ะ
ถีบค่ะพอรถมอเตอร์ไซคันนั้นเนี่ยเขาล้มลงแล้วยังไงต่อคะ
คนเดียวถีบใช่ไหมมาอีกเก้าคนค่ะแล้วแต่ละคนเนี่ย
พกอาวุธมาครบมือมีดไม้สปาต้าเดี๋ยวกล้องวงจรปิดอีกกล้องหนึ่งรับนะคะ
จากมุมนี้แล้วดูอีกทีนะคะทีบ
รถของคนเจ็บล้มแล้วค่ะคราวนี้ล่ะค่ะเพื่อนที่ดักรออยู่ก่อนนะคะ
รุมกรูเข้าไปเลยแล้วคนเจ็บเนี่ยคนเจ็บชื่อว่านายเอส
ชื่อจริงก็คือเทวันพุ่มพกาอายุยี่สิบแปดปีนะนี่นี่
กล้องอีกกล้องหนึ่งพยายามหนีตายนะคะอืม
แล้วสุดท้ายนายไม้เสื้อชมพูเนี่ยค่ะ ครับ
เสื้อออกสีแดงเดี๋ยวเข้าไปนะคะ
ไปกับเพื่อนไปรุมเห็นไหมคนเจ็บนี่เนี่ยเขาวิ่งหนีตายอะ
ครับสุดท้ายนี่นี่โอ้โห ฟันแบบนี้เลยเหรอ?
ฟันแบบนี้เลยพี่เบิร์ตเอฟเนี่ยคือคนเจ็บนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะเห็นไหมเสื้อชมพูกางเกงชมพูเนี่ย
คือใน ไม้คู่กรณี นะคะ แล้วรู้ไหมว่ารอดมาได้ เพื่อนผมรออยู่นะ ขึ้นรถไม่ทัน
อย่างที่บอกไปคือแกล้งตายค่ะถ้าไม่แกล้งตายน่าจะได้ตายจริงนะคะ
โหดมากโหดมากสิบรุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชม คือถามว่า
ต้นเรื่องเกิดจากอะไรคล้ายกันเลยมองหน้ากัน อ่า
เป็นนุ่มทำงานอยู่ในโรงงานเดียวกันเอสคนเจ็บเนี่ย
ทำงานอยู่ที่โรงงานผลิตท่อการ์ดย่านแพร่กษา
ส่วนไม้คู่กรณีต้นเรื่องเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละ
ทำงานเสร็จปุ๊บวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือสิบสามตุลาคมนะคะ
เขาเดินสวนกันที่โรงงานก่อนหลังจากนั้นมองหน้า
อีกฝ่ายหนึ่งก็ถามเอสก็ถามมองหน้าทำไม
ตอบกลับมาลักษณะยียวนอันนี้เอสบอกนะฮะบอกว่า
แล้วทำไมรู้รู้จักคนเยอะเหรอรู้จักคนเยอะเหรอ
แล้วสุดท้ายสิบสี่ตุลาเขานัดเดียวกันนะนัดเดียวกัน
แต่มันไม่เดี่ยวจริงเพราะฝั่งไม้เนี่ยพาเพื่อนมาอีกเก้าคน
กลายเป็นสิบรุมหนึ่ง หกคนเนี่ยก็คือเพื่อนอยู่ในโรงงานเดียวกัน
ส่วนสี่คนเนี่ยมาจากด้านนอกไม่ได้ทำงานด้วยกันนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมเอสเนี่ย
เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองสมุทรปราการแล้วนะคะ
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรแล้วล่าสุดค่ะ
สิบคนที่รุมทำร้ายเอสเนี่ยเข้ามอบตัวแล้วสี่คนด้วยกัน
ประกอบด้วยนายไม้ก็คือคนต้นเรื่องนายเต้นายซี
แล้วก็นายแบงค์นะคะอีกหกคนตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องไปตามตัวมาไปตามตัวมารับทราบข้อกล่าวหาเช่นเดียวกัน
ทีนี้เอาล่ะคุณผู้ชมเอสได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่
ที่ฉันเล่าไปถามฝั่งไม้หน่อยไม้เป็นคู่กรณีกับเอส
เอสซึ่งเป็นคนเจ็บนะคะ ไม้ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ยกพวกไปรุม
อันนี้หนึ่งแล้วนะที่มันมันรู้สึกค้านในความรู้สึกของชาวเน็ต
หนึ่งเขาบอกว่าไม่ได้ยกพวกไปรุมแต่เป็นเหตุชุนละมุนกัน
เพราะเอสเนี่ยชักมีดดาบมาทำร้ายน้องในกลุ่มก่อน
จังหวะนั้นน้องเห็นท่าไม่ดีก็เลยกระโดดลงจากรถมอเตอร์ไซค์
ส่วนเอสคุมรถไม่อยู่เองก็เลยเสียหลักล้มไปเอง
กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะคะมันตอบภาพมันตอบคำถามได้ไหม
นี่ล้มไปเองหรือว่าโดนถีบค่ะคุณผู้ชมดูแล้วท่านตัดสินเองได้เลยนะคะ
ไม้บอกว่ามอเตอร์ไซค์มันเสียหลักล้มไปเอง
ไม่ได้มีการถีบรถมอเตอร์ไซค์ของเอสหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ชุนละมุนวุ่นวายตามคลิปนะคะ
แต่เอาล่ะเบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งสองข้อกล่าวหาคือ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสนะคะ
แล้วก็ข้อหาเรื่องของการพกพาอาวุธมีดไปในเมืองสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ
ทั้งหมดคุณผู้ชมยังคงให้การปฏิเสธ
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีการปล่อยตัวไปนะคะ
วันนี้สิบแปดตุลาคมจะเรียกมาใหม่นะคะ
จะมีการฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการต่อไปนะคะ
นี่โหดมากเลยนะนะคะ
แล้วคือกลางวันแสกด้วยอะมาทำกันแบบนี้เนาะ ครับ